ละสายตาไม่ได้จริงๆคดี นี้คุณผู้ชมฮะศพ ใหม่โผล่โยงคดีเพชฌฆาตไซยาไนด์ครับ จริงค่ะเฮ้ย
คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้ต้องดูให้จบ ว่ามันจะสิบห้า นะครับหรือสิบสี่ อืม ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม คือตอนแรกคิดว่าสิบห้าใช่ไหมนะครับ
สำหรับเหยื่อของแอมเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่ามันมีเหยื่อรายใหม่ชื่อในในเกียร์
ในเกียร์เสียชีวิตในคอนโดมิเนียมย่านอ่อนนุษย์กรุงเทพมหานคร
เคยได้กินชาสมุนไพรด้วยคุณผู้ชมเรื่องนี้จะเป็นยังไง อ้าว
โอ้ผมชอบคนนี้ สำหรับเรื่องนี้นะสำหรับเคสนี้นี่ พี่ระพี
ระพีชำนาญเรือ ผู้ประสานงานนะครับเหยื่อคดีแอมเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากผู้หญิง
คนหนึ่งชื่อรัชนี เขียนจดหมายร้องขอให้ตรวจสอบการเสียชีวิตของน้องชาย ชื่อเกียร์ นะ
ว่าเข้าข่ายสงสัยอาจถูกแอมวางยานะครับแล้วก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนะ
ตอนที่น้องชายล้มเสียชีวิตมามอบให้เป็นหลักฐานด้วยนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ในกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นเอามือเท้าแล้วลักษณะเหมือนแบบคนบ้านหมุนน่ะ

เออเออแล้วก็เอามือเคาะข้างห้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมแย่แล้วผมแย่แล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่คืออาการของในเกียร์ตอน นั้น ล้มแล้วครับล้มแล้วฮะโอ้โหโอ้ย ล้มแล้ว
คือทรงตัวไม่ได้แล้วอะขอความช่วยเหลือจากข้างห้อง
จนกระทั่งมีอาการชักเกร็งแล้วก็แน่นิ่งไปครับนี่ครับ
พยายามเคาะข้างห้องโอ้โอ้นี่ชักชักชักโอ้โห
โอ้โหน่าสงสารครับรอปภกับคนในตึกตอนนั้นมาเจอในเกียรติ
ไม่รู้สึกตัวไปแล้วนี่ครับมาเจอแล้วเนี่ย
รอปภนั่งอยู่ข้างบนใส่สวมหมวกอะนะรอปภของตึกโทรแจ้งกู้ภัยเลย
มาช่วยหน่อยนำส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่
คอนโดมิเนียมย่านอ่อนนุษย์เมื่อ ย้อนไปครับ สิบสาม มกราคม สองพัน
ร้อยหกสิบเอ็ดคุณผู้ชมไปให้จบนะฟังให้จบ ความสัมพันธ์ระหว่างในเกียร์กับแอมเป็นยังไงล่ะ
ถ้าเคยดื่มชาสมุนไพรเนี่ย ทั้งสองคนไม่ได้รู้จักกันโดยตรงครับ
คือเกียร์เนี่ยรู้จักกับแอมผ่านทางแม่ของแฟน คือแม่ของแฟนเนี่ย
ก็เล่นแชร์กับแอม เวลานัดเจอกันนัดเจอกันนะครับคุณผู้ชมครับ
นัดเจอกันแม่ของแฟนก็จะชวนเอาเกียร์ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ลูกสาวไปด้วย
กระทั่งสนิทสนมคุ้นเคยกันโอ้โหเกี่ยเคยให้แอมยืมเงินสามหมื่นบาทด้วย
หลายครั้งที่แอมบอกว่าอ้าว พี่เกียร์ เอาชาสมุนไพรไปชงดื่มที่บ้านนะ
อืม ยืมตังค์เสร็จมีชาสมุนไพรให้
หลังจากในเกียรติเสียชีวิตได้สามสัปดาห์
คุณรัชนีพี่สาวของนายเกี่ยวบอกบอกว่าเจอขวด ขวดอะไร ขวดไม่รู้อะ
ขวดใส่แคปซูลสีฟ้าขาวคาดว่าน่าจะเป็นขวดสายนายอันนี้เขาเชื่อ
แล้วก็ซองชาสมุนไพรในคอนโดมิเนียมของในเกียร์ครับ
ซึ่งกรณีนี้หากตรวจสอบพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับแอม
แล้วก็จะทำให้เหยื่อของแอมเพิ่มเป็นสิบหกนะ

แต่คุณระพีหันควับเลยนี่พี่ระพีหันควับเลย
บอกนักข่าวฟังก่อน
แต่พี่เอาไปตรวจสอบช่วงเวลาที่เกิดเหตุมา
ตามที่คุณรัชนีพี่สาวของนายเกียร์เนี่ย
ไปเจอชายหญิงสองคน

คล้ายแอมกับอีกคนผู้ชายคล้ายใครรู้ไหม

คล้ายรองอ๊อฟคุณผู้ชมนะครับ
อดีตสามีนะแล้วเป็นรองภูมิกับอะ
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมสองพันหกสิบเอ็ดที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ซึ่งพี่สาวของในเกียร์เนี่ยเล่าบอกว่า

กำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นรองภูมิกับแล้วมั้ง
พี่ระพีบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ยังไงพี่
พระรีวีบอกว่าตรวจสอบให้ดีแล้วจะพบว่า
ช่วงที่พี่สาวของในเกียร์อ้างถึงน่ะ
มันไม่มีความสัมพันธ์กับความเป็นจริง
ยังไงล่ะพี่ก็ปีหกหนึ่งอะสองพันหก
รองออฟเขายังไม่ได้ขึ้นไปรองภูมิกับ
รองออฟก็เพิ่งขึ้นเนี่ยเมื่อนี่นี่เมื่อปีปีนี้เนี่ย

เอาอย่างนี้ก็ขัดกับพี่รัชนีพี่สาวของเกียร์ดิ
ก็นั่นไงที่พี่ระพีหันควับมาบอกนักข่าวนะ
บอกอย่างนั้นมันไม่สอดคล้องนะ
ระพีคิดว่ากรณีของในเกียร์เนี่ย
คือน่าจะไม่เข้าข่าย น่าจะไม่เข้าข่ายเหยื่อของแอม อ๋อเหรอ
เชื่อว่าพี่สาวของนายเกียร์อาจจะรับข้อมูลจากข่าว
ปะติดปะต่อนะครับ
แล้วก็เมื่อไปดูใบมรณบัตรของผู้ตายคือในเกียรติเนี่ยนะ
คือระบุสาเหตุการเสียชีวิตจากภาวะเลือดออกที่แกนสมอง

ก็ไม่น่าจะเป็นเหยื่อที่ถูกวางยา
เอาฟังพี่ระพีหน่อยให้สัมภาษณ์นักข่าวน้องบอมอยู่

เขามาโยงถึงเรื่องของไอซ์น้องไอซ์ดารา

ที่เป็นแฟนของน้องชายเขาเนี่ย
เป็นญาติญาติหรือรู้จักกับไอซ์นะ
มันกลายเป็นโยงเอาในข่าวเนี่ยมาโยงให้เราหมด
อันนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเฮ้ย

ผมเบื้องต้นผมส่งให้กับเจ้าที่ตำรวจไปแล้วนะ
ก็อาจจะไม่ใช่เกี่ยวยงกับแอม

ตามใบชันสูตรของโรงพยาบาลนั้นๆ

ที่ว่าเจออะไร นะขวด แคปซูลสีฟ้า ขาวชาสมุนไพรอะไรเนี่ย แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผม ใช้เวลา ประมาณสักสามวัน ร่ว
เดี๋ยวเราไปตรวจดู ฉะนั้น ตอนนี้ยังหยุดอยู่ที่ นะครับ สิบห้า ราย นะครับ จน เมื่อวานเนี่ยผมได้ไปตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ได้เจอคนที่เขาให้ ข้อมูลครับ ค่ะ
รายแล้วก็แจ้งข้อหาไปแล้วสิบสี่คดีสิบสี่รายครับ
รายเนี่ยคือเสียชีวิต สิบสี่ แล้วก็รอดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม